สายหวานไงเมื่อช่วงที่ผ่านมาเราพาไปดูเจ้าน้องแมว

โดยเฉพาะใครที่อยากจะไปหาร้านกาแฟ
นั่งชิลกับบรรยากาศแบบสไตล์อังกฤษ
แล้วก็มีเจ้าตัวการ์ตูนคิตตี้น่ารัก
ให้ได้ไปถ่ายรูปได้ไปชมกันด้วย
ไปที่นี่เลยค่ะบ้านโป่งราชบุรี
ไปเจอคิตตี้ตัวยักษ์แบบนี้
ร้านนี้ชื่อว่าร้านบ้านผักหวานนะคะ
ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

สำหรับคนที่รักคิตตี้โดยเฉพาะเลย

เพราะว่าบรรยากาศภายในร้านเนี่ยก็เต็มไปด้วยเนี่ยค่ะคุณ
ตุ๊กตาคิตตี้ของใช้คิตตี้ต่าง
กว่า ยี่สิบ เอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบดิคุณ สองร้อย
ชิ้นตัวโอ้โหสองร้อยชิ้นสองร้อยตัวสองร้อยแบบครับคือบางตัวเนี่ยนะ
เป็นตุ๊กตาคิตตี้ที่ได้มาจากต่างประเทศก็มีเหมือนกัน
คุณดูตัวนี้ยักษ์หน้าให้ให้อย่างเดียวเลย
น่ารักมากไปพูดคุยกับเจ้าของร้านนะคะ
ก็คือคุณพัทราเนธจรัสแสง
พี่พัทธาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเป็นคนที่เริ่มสะสมตุ๊กตาแมวคิตตี้แบบนี้
ตั้งแต่ตอนสาวแล้วก็คือสี่สิบกว่าปีก่อน

คือเป็นคนที่ชื่นชอบแล้วก็รักในคิตตี้มากนะคะ
เพราะว่าชอบในความน่ารักแล้วก็บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของผู้หญิงไง
ใช่ไหมผู้หญิงหลายคนเขาก็ชอบคิตตี้กัน
เริ่มเก็บสะสมตุ๊กตาไปเรื่อย
จนไปถึงเป็นพวกอุปกรณ์แล้วก็เครื่องประดับลวดลายคิตตี้คุณ
ตุ๊กตาไปเป็นข้าวของเครื่องใช้
อย่างเช่นนาฬิกาผ้าเช็ดตัวกันไกลเครื่องคิดเลข
รวมเนี่ยสองร้อยชิ้นอย่างที่บอกไปอะค่ะ
ซึ่งคิตตี้แต่ละตัวอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะ
ตัวก็เป็นของหายากมากที่ต้องแบบไปเอามาจากต่างประเทศ
ลูกค้าบางท่านจะมาขอซื้อบอกไว้ก่อนนะคะ
ทางร้านไม่ขายนะคะเพราะว่าเป็นของสะสมของคุณพี่เจ้าของร้านเขา
มันมีคุณค่าทางใจคุณมันขายไม่ได้
และนี่ไม่ใช่มีแต่คิตตี้ให้ทาน
ไม่ใช่คิตตี้เอาไว้ดูส่วนนี่เอาไว้ทานน้องใบตอง
เพราะว่านี่เป็นร้านกาแฟสไตล์อังกฤษ
ที่มีอาหารหลากหลายชนิดหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้
เครื่องดื่มก็มีของขาวของหวานมีให้เลือกหลากหลายอย่างเลย
ใครที่เป็นสาวกคิตตี้แล้วก็อยากจะมานั่งร้านกาแฟชิล
ชมความน่ารักของเจ้าตัวละครอย่างคิตตี้เนี่ยนะ
มากันได้เลยค่ะที่ร้านบ้านผักหวานตะบนท่าผา

ร้านเขาเปิดทุกวันก็คือปิดวันพุธวันเดียว
เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็นเลยนะคะ
หรือว่าเข้าไปติดตามกันได้ที่เฟซบุ๊คแฟนเพจของเขาเนี่ยค่ะ
ผักหวาน สาวสาว

ของหวานขนมหวานเขาอุ้ยดูแบบ
สายหวานเลยอะเนี่ยดิฉันก็ชอบ
ขนมชั้นขนมเปียกปูนเป็นแบบสายหวานหมดเลย
แล้วก็มีตุ๊กตาคิตตี้สีชมพู
ไปร้านนี้ ตัวเองเด็ก
เอาจริงเด็กเขาก็ชอบใช่ไหม
เอาจริงนะคิตตี้นะถ้าย้อนไปสมัยเด็กนะหนุ่มเนี่ย

เอ้าคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของคิตตี้ผ่านไป

คุยกับคุณผู้ชม